มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของไฟไหม้หลายเรื่องเลยนะคะ
ไฟไหม้รถไฟไหม้รถจักรยานยนต์ไฟไหม้กุฏิพระ
พาไปดูที่อุบลราชธานีกันก่อนค่ะไฟไหม้รถกระบะนะคะ
รีบเอาไปจอดริมทางได้ทันแล้วก็หนีออกมา
และรอดแบบหวุดหวิดเลยนะคะคือทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาล
เมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีได้รับแจ้ง
ก็ไปตรวจสอบนะคะต้องไปดูค่ะว่า
ทำไมถึงไฟไหม้รถคันนี้ได้แล้วคุณผู้ชมดูภาพ
คือทั้งคันเลยแต่ไฟมันเหมือนเริ่มจากที่กระโปรงด้านหน้า

เนี่ยค่ะยังดีนะคนขับเขาจอดข้างทางแล้วเขาก็ลงมานะคะ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าเจ็ดหนึ่งหกเก้าอุบลราชธานี
คนขับก็เข้าริมทางเลยใกล้ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะคะ
แล้วไฟมันก็ลุกไหม้อย่างรุนแรงอย่างที่เห็นคนขับปลอดภัยดี

แถวนั้นก็มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะเหมือนกัน
ก็เลยต้องกั้นไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย

ระหว่างที่ไฟไหม้รถมันจะมีเสียงดังคล้ายระเบิดออกมาจากรถด้วยนะคะ
ก็พยายามที่จะดับไฟกัน
รถดับเพลิงของเทศบาลมาถึงแล้วก็ระดมฉีดน้ำ

ก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบห้านาที
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วก็ค่อยเปิดการจราจร
ให้รถขับผ่านได้นะคะเนี่ยรถดับเพลิงมา
ก็มาช่วยกันแบบนี้โอ้โหไฟไหม้แรงมากค่ะ

ทางร้อยตำรวจเอกมานิดเป็นข้าราชการตำรวจบำนาน

บอกว่าเขาขับมาคนเดียวด้วยนะคะกำลังจะกลับบ้าน
ขับไปขับมาเห็นประกายไฟ
ประกายไฟมันมาจากสวิชเปิดปิดแอร์รถค่ะ
เออมีประกายไฟจากสวิตช์เปิดปิดแอร์
แล้วมีควันเนี่ยโอ้โหพวยพุ่งออกมาในตัวรถนะคะ
แต่ยังดีที่เขามีสติรีบเอารถเข้าข้างทาง
ฝากระโปรงรถถอดคั่วแบตออก
แต่แบบไม่ทันคุณผู้ชมไม่ทันจริง
ตั้งใจจะแบบเปิดกระโปรงรถถอดคั่วแบตมันไม่ทัน
ไฟมันลุกไหม้พลึบเลยไอ้แผงหน้าปัดรถคอนโซลรถนะคะ
ไอ้ส่วนที่เป็นพลาสติกมันก็ไหม้เร็ว
รถคันนี้คนก็สงสัยว่าใช้แก๊สหรือเปล่า

รถใช้แก๊สก็มีเหตุที่แบบรถระเบิดแบบนี้นะคะ

เจ้าของรถบอกว่าไม่ได้ใช้แก๊สนะคะรถคันนี้เป็นน้ำมันดีเซล
ก็เลยคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรที่สวิชแอร์ค่ะ
เพราะว่าไฟมันเริ่มจากตรงนั้นนี่ค่ะ
ทั้งคันเลยไปหมดเลยค่ะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่สมุทรปราการถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่

ไฟไหม้มอเตอร์ไซค์แต่ไหม้ในปั๊ม นี่
เนี่ยแล้วไหม้ติดกับหัวจ่ายเลยนะคะเนี่ยค่ะคือเหมือนพอสตาร์ทรถปุ๊บไฟมันลุกพลึบเลย
เจ้าของเนี่ยก็สติดีเหมือนกันแหละตะแคงรถแล้วก็พยายามเอาเสื้อเนี่ยมาฟาดดับไฟ
พอเด็กปั๊มเห็นเนี่ยเขาก็รีบวิ่งมาแล้วก็เอาอุปกรณ์ดับเพลิงเนี่ยค่ะมาฉีดจนดับไฟไว้ได้
โอ้โหไฟไหม้ในปั๊มน้ำมันนี่ไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะน่ากลัวมาก
คือเราได้คุยกับเด็กปั๊มที่เติมน้ำมันนะคะ
เขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงวันที่สิบกันยายนเขาเข้าเวรอยู่พอดี
ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเติมน้ำมัน
พอเติมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สตาร์ทเครื่องจะขี่รถออกไป
อยู่ไฟก็ลุกพลึบขึ้นมาเลยนะคะ
สาเหตุเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้ต้องไปตรวจสอบกันให้ดี
ใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วม
คือเจ้าของรถคันนี้เขาต้องขี่มอเตอร์ไซค์ลุยน้ำจากน้ำท่วม
มันก็เลยทำให้สายน้ำมันของรถที่ต่อกับคาบูเลเตอร์มันหลุด

พอเติมน้ำมันเข้าไปน้ำมันแทนที่จะไหลเข้าเครื่อง
มันไหลออกหมดไงมันก็ลงพื้นลงตัวเครื่องหมดเลย
จังหวะสตาร์ทปุ๊บประกายไฟเกิดไฟก็เลยไหม้แบบนี้ค่ะ
สายน้ำมันน้องมันรั่ว อ๋อสายน้ำ
มันมันหลุด ก็สตาร์ทมัน
ก็เลยเกิดประกายไฟ ครับแล้วน้ำมันท่วม
อ๋อน้ำมันท่วมใช่ไหม
รถก็กรอน้องขี่รถลุยน้ำมา
ครับ อืมแล้วเราทำยังไงเห็นไฟลุก
ก็เอาถังดับเพลิงมาดับ ตกใจครับ ตกใจไหมตอนนั้น
ต่อเนื่องที่เรื่องของไฟไหม้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปที่ลพบุรีเป็นกุฏิ
พระนะคะแล้วไฟไหม้เนี่ยต่อเนื่องสามหลังแบบนี้ค่ะ
นี่ไหม้หนักมาก ไฟไหม้หนักมากและประเด็นสำคัญคือเขาเป็นห่วงหลวงตารูปหนึ่ง
อายุแปดสิบเก้าแล้ว ท่านพิการด้วยนะคะพิการที่ขาค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็อยู่ในกุฏิรูปเดียวเลยโอ้โชคดีที่ช่วยเหลือออกมาได้ทัน
เฉียดฉิวเลยนะคะนี่คือความรุนแรงของไฟที่กำลังโหมลุกไหม้กุฏิพระ
ที่วัดหนองพิมารค่ะหมู่เจ็ดตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
ทางตำรวจสพโคกสำโรงก็ประสานรถดับเพลิงจากเทศบาล
จากอบตใกล้เคียงจากสมาคมกู้ภัยโคกสำรงสงเคราะห์
ก็ช่วยกันนะคะคือกุฏิที่เป็นต้นเพลิงอะค่ะ
คุณผู้ชมเป็นกุฏิหลังใหญ่ครึ่งตึกครึ่งไม้
ไฟไหม้แรงมากแล้วลมพัดแรงอีกมันก็เลยลามไปติด
กุฏิข้างเคียงอีกสองหลังเจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำสกัดเพลิงอยู่
เกือบชั่วโมงนะคะ ใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่าเพลิงจะสงบ
กุฏิเนี่ยถูกไฟไหม้ไปสามหลังสิบห้องค่ะ พระลูกวัดท่านให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
คือต้นเพลิงเนี่ยเกิดจากกุฏิของหลวงพ่อพูลธรรมธิโน
ท่านอายุแปดสิบเก้าแล้วด้วย
ท่านอาภาษณ์พิการขานะคะแล้วท่านก็อยู่เพียงลำพัง

เพราะดีที่ทุกคนช่วยหลวงพ่อพูนออกมาจากเปลวเพลิงได้แบบเฉียดฉิวจริง
เดี๋ยวฟังพระลูกวัดเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันหน่อยนะคะ
มาจากไหนหลังไหน

คือก่อนที่จะไฟไหม้ค่ะคุณผู้ชม
ได้ยินเสียงคล้ายเสียงระเบิดดังมาจากชั้นบนของกุฏิ
แล้วไฟก็แบบดับพลึบทั้งวัดเลย

ชั้นบนที่กุฏิหลวงพ่อพูลอันนี้คือจุดเริ่มต้น
ก็เลยพยายามไปช่วยหลวงพ่อให้ออกมานะคะ
ก็เลยคาดว่าไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ
ก็ต้องให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบ
สาเหตุที่แท้จริงเพิ่มเติมนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยว่าโอ้โหดูข่าว
ไหนจะน้ำท่วมไหนจะไฟไหม้หลายเรื่องจริง
เยอะแยะไปหมดจริงนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็แล้ว